คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้ากรณีหมาหมู่ให้นะคะ
หมามาเป็นฝูงเลยค่ะสักประมาณแปดตัว
รุมกัดคุณยายวัยแปดสิบเจ็ดปีจนคุณยายอาการสาหัส
มากลุ่มนี้แหละค่ะคือคุณยายเนี่ยปกติเวลาทานข้าวเสร็จปุ๊บ
จะเดินไปหาลูกสาวบ้านลูกสาวอยู่ปากซอย
แต่ระหว่างที่เดินไปเนี่ยหมากลุ่มนี้วิ่งเข้ามากัดคุณยาย
คุณยายอาการสาหัสนะคะคือคุณยายเนี่ยเจ็บตัว
ส่วนญาติคุณยายเจ็บใจถามว่าทำไม
เพราะเจ้าของหมาฝูงเนี่ยบอกว่าปกติแล้วนะ
ใครโดนกัดเขาจ่ายห้าร้อยเรื่องจบจะจ่ายห้าร้อย
ของคุณยายบอกไม่ยอมค่ะล่าสุดวันนี้ทั้งสองฝ่าย
เข้าพบตำรวจแล้วนะคะเพื่อเจรจากลายเกลี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณยายที่โดนกัดเนี่ยชื่อว่าคุณยายแสงศรีอำพรอายุแปดสิบเจ็ดปีค่ะ
โดนกัดที่บ้านระหว่างที่จะเดินทางไปหาลูกสาว
ในซอยวุฒากาศหกตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ตอนนี้อาการของคุณยายหนักพอควรนะคะ
คุณยายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นและยังไม่สามารถเย็บแผลได้

ก็เพราะว่าเดี๋ยวต้องคอยเช็คก่อนว่าบาดแผล

เดี๋ยวต้องรอคุณหมอลำดับเรื่องของวิธีการรักษาก่อนนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านเช่า
ที่เจ้าของหมาฝูงนี้เช่าให้หมาเขาอยู่
ปรากฏว่ามีคนอยู่ไหมไม่มีคนอยู่
มีเพียงหมาแม่ลูกอ่อนสักประมาณห้าตัวค่ะ
หมาแม่ลูกอ่อนอยู่กับลูกสักประมาณห้าตัว
เดินอยู่หน้าบ้านเห่าหอนกันแบบนี้ค่ะ

ยายติ๋มเนี่ยแกอายุเจ็ดสิบปีแล้วเป็นเพื่อนบ้าน
บอกว่าบ้านที่หมาอยู่เนี่ยเจ้าของเช่าไว้
นานถึงจะเอาอาหารมาให้สักครั้ง
นานถึงเอาอาหารมาให้สักครั้ง
ส่วนสุนัขหมาถูกขังไว้ในบ้าน
หมามันถูกขังไว้ในบ้านสิ่งที่มันทำคือ
กัดแทะนู่นแทะนี่พยายามตะเกียกตะกายตะกุยตะกาย
หาทางออกจากบ้านหมามันวิ่งเพ่นพ่านเลยค่ะ
พอออกมาได้หมามันเครียดไงถูกขังไว้นาน
พอออกมาได้ปุ๊บวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วชุมชน
แล้วสุดท้ายมันก็มาก่อเหตุกัดคุณยายวัยเกือบเก้าสิบปีนั่นแหละค่ะ
เราก็ถามยายติ๋มต่อยายติ๋มกลัวไหม
ติ๋มบอกไม่กลัวมั้งตอนนี้ไม่กล้าเปิดบ้านเลย

เพราะกลัวหมาฝูงนี้มันไปที่บ้านของยายติ๋ม
เออเขาดูแลเขาเลี้ยงกันยังไงเนี่ย
ขังให้มันอยู่ในบ้านนี่ไม่เรียกเลี้ยงแล้วมั้ง

ทีนี้ไปคุยกับลูกสาวของยายแสง
แสงซึ่งเป็นคุณยายที่ได้รับบาดเจ็บถูก

บอกว่าตอนนี้คุณยายอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
จากแผลที่สุนัขกัดโดยเฉพาะที่ลำคอมันลึกมากเลยนะคะ
และยังคงต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลไปอีกนานเลย
และถามว่าได้คุยกับเจ้าของสุนัขกลุ่มนี้บ้างหรือยังค่ะ

เขาก็บอกว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
และที่ผ่านมาสุนัขกลุ่มนี้
คุณยายไม่ใช่คนแรกนะคะที่ถูกพวกมันกัดนะคะ
มีคนอื่นเคยถูกกัดมาแล้ว
เรียกร้องเท่าไหร่ก็เห็นเจ้าของเข้าใจหมด
แต่เป็นการขอผ่อนจ่าย

เขาก็ใครเขาเรียกร้องมาเท่าไหร่เขาก็ให้หมด
แต่เขาไม่มีเงินแต่เขาก็จะจ่ายไว้ห้าร้อยก่อน

เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับผิด
รับผิดชอบทุกอย่างแต่ว่าเขาไม่มีเงิน

ก็เลยบอกเขาว่าเรื่องเงินเราอย่าเพิ่งพูดก็ได้
เอาคุณยายดูก่อนดูว่ายายจะเป็นยังไง

ก็ไปแจ้งความค่ะแต่ทางโรงพักเขาก็บอกว่า
ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันก่อน

ตกลงโอเคอะไรกันไม่ได้ก็ค่อยถึงว่าแจ้งความค่ะ
วันนี้ค่ะสักประมาณช่วงบ่าย
เจ้าของหมาฝูงนี้ปรากฏตัวแล้วที่โรงพัก

เธอมีนามว่านางจันมีจิตมั่น
นี่ค่ะเสื้อลายสก๊อตนะคะ
เธอมาเจรจากลายเกลี่ยเรื่องของค่ารักษาพยาบาล

โดยนางจันมีเจ้าของหมาเนี่ยบอกว่า
ตัวเธอเองมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ
ทุกวันจะออกไปทำงานตามบ้านลูกค้า
กลับเข้าบ้านอีกทีก็มืดค่ำแล้ว
เลี้ยงหมาไว้ทั้งหมดแปดตัวเลี้ยงเป็นอย่างดี
ช่วงที่ต้องออกไปนวดให้กับลูกค้า
ก็จะขังหมาทุกตัวไว้ในบ้าน
แล้วถามว่าไอ้แปดตัวมันออกมากัดคุณยายได้ยังไง

นางจันมีบอกว่าวันเกิดเหตุ
หมามันแทะประตูมันกัดประตูจนประตูบ้านพัง
แล้วหนีออกมาจากบ้านแล้วก็ไปกัดคุณยาย
เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น
หลังจากนี้เราก็ถามต่อ
จะไปชดใช้ค่าเสียหายเขายังไงอะ
เจ้าอื่นผ่อนจ่ายหมดหรือยัง

แต่ยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
วิธีการของเขาคือจะไปขอกู้ยืมเงิน
เพื่อเป็นค่าดูแลรักษาคุณยายเป็นหนี้ไปอีกนะคะ
ส่วนหมาที่ไปกัดคุณยายเนี่ยตอนนี้ทางเทศบาลนครขอนแก่นเอาไปแล้ว
แม้ว่าหมาเนี่ยแม้ว่า เจ้าของเนี่ยจะรักหมาแค่ไหน
แต่เขาบอกว่าชีวิตคนสำคัญกว่าก็ต้องยอมปล่อยมันไป
วันแรกก็ไปหาที่โรงพยาบาลแล้วไปหาคุณยายแล้ว

เพราะว่าเทศบาลเขามาเอาหมาไปให้เขามาจับหมา
เขาบอกว่าไม่ให้เลี้ยงในชุมชนไม่ให้อะไร
ก็บอกไม่เป็นไรเอาไปเราก็ตัดใจ
ชีวิตไงคนมันก็ต้องสำคัญกว่าหมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เรียกแล้วคุณยายขนาดนั้นใครเห็นแล้วจะไม่นี่
ไม่ใช่ว่าไม่สะเทือนใจนะเราเองก็สะเทือนใจ
คนแก่นะเราก็มีพ่อมีแม่เหมือนกัน
ลูกสาวของคุณยายหลังจากที่คุยกับเจ้าของหมา
ที่โรงพักเสร็จปุ๊บเอาล่ะ
ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมีความสบายใจขึ้นมาบ้าง
แต่ถามว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่จ่ายยังไง
ลูกสาวบอกว่ายังไม่ได้มีการคุยรายละเอียดใดทั้งสิ้น
รวมถึงเห็นบอกว่าฝั่งนู้นจะจ่ายค่าทำขวัญให้ด้วยนะคะ
จนกว่าแม่ของเธอจะออกจากโรงพยาบาล
เข้าใจเจ้าของหมาแหละนะคะเข้าใจอยู่บ้าง

อาจจะไปเอารวบรวมมาจากสุนัขจรจัดมารวบรวมกัน
แต่ว่ามันหนักเป็นภาระของตัวเองแล้วนะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้วก็ต้องทำให้ดีนะ
อย่าให้ไปเดือดร้อนคนอื่นเนาะ